เขาลงข่าวว่าพระเอกอักษรย่อออ่าง
ไปขโมยเงินลูกสาวผู้จัดในงานเลี้ยง
จนต้องมีการแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
แต่ว่าภาพประกอบข่าวนี้
เป็นภาพของคุณอาร์ตพระสุทธิ์พระเอกชื่อดัง
คุณอาร์ตก็เลยออกมาโวยเลยว่า ผมไม่เกี่ยวเลยลงข่าวแบบนี้
แล้วเอาภาพผมเนี่ยไปเป็นภาพประกอบเนี่ยคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเขานึกออกมา

อาร์ต พอพานพระสุดอย่างนี้ค่ะ

นี่ค่ะนี่คือเพจเพจหนึ่งนะคะเนี่ยใครเอ่ยผู้จัดละครแจ้งความจับสองพระเอกหนุ่มแถวหน้า
อักษรย่อออ่างและพระเอกอักษรย่อพอพาน ครับ
ถูกกล่าวหาว่าไปขโมยเงินลูกสาวผู้จัดแล้วเขาก็แจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็ในเพจนี้ให้รายละเอียดว่าเนี่ยพระเอกออ่างโกรธมากนะ
ขอไม่ต่อสัญญาแล้วก็จะผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ

เพราะภาพประกอบมันทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเขา
ภาพประกอบที่ ล่ำ บึกเมื่อสักครู่นี้เหรอ?ใน ข่าวนี้ค่ะ
เพจแบบนี้ไปเจอกันสถานีตำรวจนะ เนี่ยมันไม่ใช่ผมแต่รูปมันเป็นรูปผมชัด อืม
ครับ คุณอาร์ตใช้คำว่าเพจเลวเลยนะคะเพจเลวๆแบบนี้ต้องไปเจอกันที่สอนอ
อืม สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เนี่ยใครเข้าไปดูอยากกดไลค์กดแชร์นะครับ
คุณอาร์ตเขาก็บอกแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่ใช่เขาขึ้นมานี่เขาเสียหายนะจริงใช่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามคุณอาร์ตพศุตม์นะคะ
ก็โทรไปถาม คุณอาร์ตก็บอกว่า ข่าวเนี้ย ครับ
ส่วนหนึ่งมันมีมูล แต่คุณอาร์ตเองไม่ได้เกี่ยวข้อง
คุณอาร์ตบอกว่าผมเป็นคนกลางในเรื่องนี้
เรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันเป็นการเข้าใจผิดกันเท่านั้น
แต่ไม่รู้ว่าเพจนี้มาเขียนในลักษณะแบบนี้ได้ยังไง
แล้วก็ใช้รูปของคุณอาร์ตแม้เห็นแค่ช่วงกลางลำตัวไม่เห็นหน้า
แต่พอดูเต็มคือคนก็จะรู้ว่าเป็นคุณอาร์ตพระสุทธิ์

ใช่ถ่ายแบบออกกำลังกายเห็นกล้ามเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ ลักษณะรูปร่างคือถ้าคนที่เป็นแฟนคลับคุณอาร์ตครับ
เขาเห็นรูปแค่นี้เห็นแค่ลำตัวบางทีเขาก็รู้เลย
รู้เลยว่ามันคือคุณอาร์ตเนี่ยค่ะ
ก็เลยไปปรึกษาทนายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็รวบรวมพยานหลักฐานเดี๋ยวจะแจ้งความพรุ่งนี้บ่ายโมง
ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครค่ะ